มีอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณวิทยวัฒน์กุลวงหรือว่าคุณแจ็ค
ก็เป็นหนึ่งในแรงงานที่ไปอยู่ที่นั่น
คุณแจ๊คเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณแจ๊คได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าความเป็นความตายเลยค่ะ

แล้วเขาก็ต่อสู้กับกลุ่มฮามาสด้วยค่ะ
สภาพของคุณแจ๊คเนี่ยเนี่ยค่ะคือบาดเจ็บนะคะ
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลที่เมืองโมซาฟนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตัวเขาเองเจ็บหนัก
โดยเฉพาะหน้าผากคุณหมอเนี่ยเพิ่งผ่ามีดออกให้
ก่อนหน้านี้มีดหักคาอยู่นะคะ
ส่วนที่คอเนี่ยก็มีบาดแผลต้องเย็บหลายแห่งเลยนะคะ
เนี่ยค่ะดูนี่คือสภาพของคุณแจ็คนะคะแล้วก็

คือตอนนี้คือเขาเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะคะไลฟ์เนี่ย

บอกว่าตอนนั้นอยู่ในฟาร์ม

ไก่งวงในฟาร์มเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่ากลุ่มฮามาสยิงเข้ามา

ซ่อนจนกระทั่งคิดว่าทางกองกำลังติดอาวุธออกไปแล้ว

เข้ามาที่ฟาร์มปรากฏว่าออกมาจากที่ซ่อนปุ๊บ
กองกำลังติดอาวุธกลับเข้ามาอีกค่ะ
แล้วพยายามจะเอามีดปาดคอเขา
เขาก็เลยแบบตอนนั้นตัดสินใจต่อสู้นะคะ
จนสุดท้ายถูกแทงเข้าที่คอหลังแล้วก็หน้าผากแล้วก็สลบไป
ฟื้นขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว
ก็ฝืนเดินทั้งที่เลือดโชคกลับมาที่แคมป์

นายจ้างก็แจ้งทหารอิสราเอลให้ช่วยพาส่งโรงพยาบาล
ส่วนมือถือเนี่ยกลุ่มฮามาสเนี่ยเอาไปด้วยนะคะ
คุณวาสนาค่ะซึ่งเป็นภรรยาของคุณวิทยาวัฒน์เนี่ย
เล่าบอกว่าหลังจากทราบเรื่องสามีก็เป็นห่วงมากเลย
แล้วตอนนั้นก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ
ใช้วิธีแชทถามอาการจากเพื่อนคนงานด้วยกันนะคะ
ครอบครัวทำได้เพียงไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่

ให้ปี ปลอดภัยแล้วครับ เกือบไปครับ ได้หลายแผล อันนี้ก็เพิ่ง
ผ่ามีดออกครับ มีดหักคากะโหลกคอหลายเข็ม บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเรื่องแนวนี้ขึ้น เออดีครับยังมีลมหายใจ ประมาณสองสามชั่วโมงครับมันก็วนกลับมาอีกครับ
ก็มาเห็นช่วงบางไอ้ตอนไอ้สิบโมงเช้าครับแล้วก็

เขามีมีดครับ แต่ว่าผมก็ได้จับมีด

ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับสู้กับเขาอะ
รู้สึกว่าผมว่าถูกแทงคอแล้ว

ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ผมยังรู้สึกตัวขึ้นมา
หนูติดต่อบ่ได้สามมื้อหนูกินบ่ได้มีความรู้สึกจั่งใด
หนูกินบ่ได้นอนบ่หลับหนูนอน
หนูนอนตีสองตื่นตีห้า
เขาสิติดต่อมาตอนใด
เขาเป็นจั่งใดก็รู้ว่าเขาไปหาหมอแล้วล่ะแต่ว่า
หนูก็บ่รู้ว่ามันแผลมันมันใหญ่บ่จั่งซี้
ว่าเขามันสิถูกจุดสำคัญบ่จั่งซี้แหมห่วง
ห่วงในการรอคอย รอคอยการติดต่อบ่ได้นี่ล่ะสำคัญ

ก็ดิ้นรนทางเมืองไทยดีกว่า ดีกว่าไปเสี่ยงแบบนี้นะจ๊ะ
นี่ค่ะนี่คือตอนที่รักษาตัวนะคะ
คือโดนกลุ่มฮามาสเอามีดปาดคอที่ลำคอนี่ต้องเย็บหลายแห่งเลย
แล้วก็ตอนที่คุณหมอรักษาตัวเนี่ยมีดเนี่ยยังปักอยู่เลยนะคะ
ตรงหน้าผากอะนะคะเนี่ยค่ะคุณแจ๊คคือเผชิญหน้าเลยอะ

พอออกมาจากที่ซ่อนแล้วทางกองกำลังติดอาวุธเนี่ย
กลับเข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็เลยถูกทำร้ายค่ะ